คุณผู้ชมครับมาดูกันที่ช่วงนี้กันบ้างดีกว่า

ช่วงตลอดข่าวขำ
วันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูสีสันของกีฬาพื้นบ้าน
ที่สร้างความคลื้นเครงนะครับ

สนุกสนานแค่ไหนไปติดตามเลยครับ

ตลอดขำมาแล้วมาแล้วจ้า
วันนี้เราเอาสีสันงานแข่งขันกีฬาพื้นบ้าน
ในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกร
กว่า ห้าร้อย คนของชาวจังหวัดตรัง
ไม่รู้จะสร้างความคึกคักสนุกสนานขนาดไหน

กีฬาพื้นบ้านที่นึกถึงเป็นอย่างแรก
ก็คงจะต้องเป็นชักเกยอร์นี่แหละ
เน้นกำลังกันแบบนี้ดึงเพลินเกินห้ามใจสุด
หุยเล่หุยเอ้าหุยหุยฮิว
แล้วสีฟ้าก็เป็นฝ่ายชนะไปล่ะครับงานนี้แม่
กีฬาที่เน้นใช้กำลังเนี่ยยังไม่หมดแค่นี้นะ
ยังมีเตะปี๊บโชว์ความฟิตใกล้กว่า

เริ่มกันที่ฝ่ายชายกับคุณพี่เสื้อแดงคนนี้

แหมเตะกันแรงขนาดนี้เนี่ย
นักเตะเซี่ยวลิมยี่ยังอายล่ะครับคุณผู้ชม
แต่ฝั่งกองเชียร์เนี่ยก็เชียร์สุดใจเช่นกันล่ะครับ
เชียร์แรงแซงนักกีฬากันแบบนี้เนี่ย

ความสนุกของกีฬาพื้นบ้านยังไม่จบแค่นี้
ยังมีอีกชนิดที่ขาดไม่ได้

วิ่งกันมันขนาดนี้เนี่ยจบงานไม่รู้กระสอบ

วิ่งวิ่งวิ่งวิ่ง

เรื่องวิ่งวิ่งยังไม่จบแค่นี้
งานนี้เนี่ยยังมีการแข่งที่ถือว่าเด็ดไม่เหมือนใครอีกอย่างหนึ่ง
นั่นก็คือวิ่งผลัดกางเกงใน
ฟังไม่ผิดหรอกครับวิ่งผัดกางเกงในจริง
ก็ดูสิแบบนี้ก็มีด้วยเหรอ
จะเป็นยังไงไปดูกันหน่อยล่ะครับ
ก็ถือเป็นสีสันกีฬาพื้นบ้านสนุกล่ะครับ
โดยเฉพาะวิ่งกางเกงในแบบนี้แม่บันเทิงขนาดนี้เนี่ย
ผมขอยืมมาวิ่งเล่นกับเพื่อนบ้างนะครับแม่
ละละละแหลมเลย